สาวประชันความสวยด้วย

ลุ้นกันนะคะสี่โมงเย็นนี้รู้เรื่อง

เลขใครจะมงลงนะคะ

แม่น้ำหนึ่งเคยให้แนวทางอะไรไว้บ้าง

จุดธูปได้เลขเก้าสามตัว

ใช่คือไม่ได้จุดทูปของปู่นะ
ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะไปจุดงวดสิบหกตุลา
แต่บอกเลขที่ตัวเองชอบ
กับมีการจุดทูปเสียงทายเฉย

เขียนเลขอะไรก็ไม่รู้ว่าเลขสามกับเลขอะไร

เจ๊ฟองเบียร์
งวดแล้วนะจ๊ะให้เลขแม่นมาก
งวดที่แล้วเนี่ยโอ้โหเข้าทั้งสามตัวเลยนะคะ ครับ
ตัวของรางวัลเลขรางวัลที่หนึ่งนะคะ

ก่อนหน้านี้เขาบอกแล้วคราวนี้จุดทูปอีก
เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นเลขอะไรโฟกัสหน้าจอเลยค่ะ

ด่วนที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะ
คะ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง

ครั้งนี้มาจุดเห็นไหมเมื่อคืนที่ผ่านมา
มาดูเจนุกหน่อยเจนุกเลขสายด่วนนะคะ
เคยสร้างสถิติถูกสามงวดติด
จะพลาดไปสองงวดที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะ

รอสิคะเจนุ๊กช่วยบอกหน่อยค่ะ
ใครอยากตามตามมีแค่เลขมีเลขแค่นี้ค่ะ
นะคะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์กับเก้าห้าหนึ่งค่ะ

จันทร์ก็ถูกพฤหัสก็ถูก เออ นี่
นะคะ รัฐบาลไทยเจนุกนี้ให้ไปแล้วนะคะ
เลขทั้งสามคนที่เล่ามายังไม่ซ้ำกันเลย
มาดูคนที่สี่กันหน่อยนะคะ

มีการ พี่พี่ตั้งใจดูเลย

มีการไลฟ์ขายของแล้วก็ให้แนวทางในเลขเด่นเลขดังด้วย
ไปดูอีกทีค่ะสำหรับเลขของคุณนิดหน่อย

ราศีมังกรนะคะใครที่ อะนะคะ
ออมสินรัฐบาลนะคะ ได้หมดเลย
วิ่งรูดตามนี้เลยนะคะ
วิ่งรูดที่หน่อยชอบที่สุดคือเลขห้า

เลขทูบที่จุดได้เมื่อกี้เนี่ยสี่สาม
เดี๋ยวให้ดูเลขทูบอีกทีหนึ่งด้วยนะ
เดี๋ยวให้ดูเลขทูบอีกทีนึงด้วย

ตาลายเลยนะคะเอารูดไม่รูดท่านดูเอาเองนะคะ
คนสุดท้ายลูกทุ่งสาวที่เพิ่งเดบิวต์เปิดตัว

หรือคุณรัตยารุณศรีนะคะ

แล้วต่อมามีการโพสต์ภาพไปทำบุญที่วัดพัฒนาธรรมาราม

คุณเนสกาแฟก็มีการไปส่องเลขอ่างน้ำมนต์

อันนี้เป็นเลขอะไรอันนี้เลขขันน้ำมนต์ เออเอาตัวไหนได้ตัวไหน นี่นี่นี่อันนี้อันนี้เลขหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเลขห้านะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นเลขเจ็ดเนี่ยเป็นเลขเจ็ด สรุปเราได้ตัวไหน หนึ่งเจ็ดห้าไปตัดเล่น อ่านบอ อะไรอันนี้เลข อืมนี่แหละค่ะห้าสาวสวย
เดี๋ยวสี่โมงนี้รู้เรื่องใครจะมงลงนะคะ